เรียกว่าเป็นประเด็นข้ามปีแฉกันข้ามปีเลยนะคะ
สำหรับขบวนการทุนจีนสีเทาซึ่งก็มีชื่อของนายตู้ห่าวเนี่ยอยู่ในกระแสข่าวอยู่เรื่อย
ล่าสุดเนี่ยอายการเนี่ยมีการสั่งฟ้องตู้เห่าและเครือข่ายรวม สี่สิบเอ็ด รายใน เก้า ข้อหา
ดูเหมือนมันจะจบด้วยดีแต่วันนี้คุณชูวิทย์ออกมาบอกเลยนะคะว่า
เป็นไปได้สูงมากเลยที่คดีนี้จะถูกยกฟ้อง
คุณชูวิทย์นะคะออกมาพูดถึงคดีของนายชัยนัทกรชัยนันท์หรือว่าตู้ห่าวและทุนจีนสีเทานะคะบอกว่า
ตอนนี้มันเริ่มมีกระบวนการทำลายพยานแล้วแล้วกระบวนการยุติธรรมค่อนข้างที่จะล่าช้า
มีการยกหูโทรหาพยานปากสำคัญในคดีนะคะซึ่งปลายสายบอกว่า
กำลังถูกทาบทามและยื่นข้อเสนอให้ออกจากการเป็นพยานในคดีนี้
คุณชูวิทย์บอกว่าภรรยาในตู้ห่าวพันธุ์ตำรวจเอกหญิงมณฑนารีกรชายานันท์
ผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัวออกมาเนี่ยเป็นคนประสานและติดต่อพยานไป
เลยอยากให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาหน่อย
เพราะตอนแรกพันธ์ตำรวจเอกหญิงวันธนารีเนี่ยถูกแจ้งข้อหาฟอกเงิน
แต่หลังโดนอัยการสูงสุดแจ้งเป็นคดีร้ายแรงถึง เก้า ข้อหา

หลายชั้นมากเลย ทั้งจเรตำรวจแห่งชาติส่งไปต้นสังกัด ต้นสังกัดก็ต้องตรวจสอบคำสั่งจเรใหม่อีก ใช้เวลาอยู่หลายปี พยานที่จะให้ข้อมูลก็เปลี่ยน
ที่เริ่มมีกระบวนการทำลายพยาหลักฐานแล้ว
พยาน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปากต้องใช้เวลากี่ปีในกระบวนการยุติธรรม
พยานหลักฐานอาจจะหล่นหายระหว่างทาง
เหมือนกับหลายคดีที่เคยเกิดขึ้น
แล้วสุดท้ายศาลก็อาจจะยกฟ้องในที่สุดก็ได้ แต่โดนเรื่องคดีนี้ จะต้องใช้เวลาอย่างต่ำถึงสองปีในการสืบพยานสี่ร้อยกว่าปาก แฟ้มหกสิบเจ็ดแฟ้ม สองหมื่น กว่าหน้าอะไรก็แล้วแต่ในระหว่างนี้จะมีกระบวนการทำลายพยานหลักฐานแต่พอเราไปสู้ในกระบวนการศาลแล้วมีการนึ่ง
โน้มน้าวตัวพยาน สาม เนื่องจากว่ามีบุคคลที่ได้ประกันตัวออกมา
ก็กลายเป็นตัวกลางที่จะไปจัดการนู่นนี่นั่น
คุณชูวิทย์ยังบอกด้วยนะคะว่าจริงแล้วคดีตู้เห่าหรือทุนจีนสีเทาเนี่ย
เขาจะสามารถดำเนินการเปิดผับเปิดอะไร
ทำได้โดยไม่มีหน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่ช่วยได้จริงเหรอ
เพราะที่ผ่านมามันก็มีหลักฐานชัดว่ามีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปล่อยตัวผู้ต้องหา
การเปิดกิจการเป็นล่ำเป็นสรรโดยไม่มีใครรู้
แต่หน่วยงานต่างก็ไม่ได้ถูกดำเนินการ
ในฐานะเป็นผู้สนับสนุนกลุ่มตู้ห่าวทุนจีนสีเทา
เรื่องนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีอาชญนไกรทองบอกว่า
ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบ
พบว่าพันธ์ตำรวจเอกหญิงวันธนารีไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ก็สามารถนำพยานหลักฐานมายื่นได้
และคณะพนักงานสอบสวนก็จะทำหนังสือถึงอายการ
ให้มีการถอนประกันค่ะ